โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้เปิดเผยข้อมูลทางการข่าวนะครับ
ที่พบว่าผู้ต้องหาในคดีหมินสถาบันเบื้องสูง
ที่จะหลบหนีออกนอกประเทศโดยใช้เส้นทางธรรมชาติ
ในช่วงที่ก่อนที่จะถูกออกหมายจับนะครับ
ในขณะที่ตำรวจสอบสวนกลางตอนนี้ก็เร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ
พลตำรวจเอกเดชนรงค์สุธิชาญบัญชาโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้เปิดเผยถึงการติดตามตัวผู้ต้องหาคดีหมิ่นสถาบันเบื้องสูงนะครับ
ว่าในทางการข่าวคาดว่าพลตรีสุชาติพรหมใหม่

พันธุ์ตำรวจเอกภัยโรธโรจนขจร
และพันธุ์ตำรวจโทธรรมวัฒน์ฮิรัญเลขา
อดีตตำรวจกองปราบปรามเดินทางหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วนะครับ

หรือว่าอาจจะเดินทางออกนอกประเทศก่อนที่ตำรวจจะออกหมายจับ
ซึ่งพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์

ได้ส่งชุดสืบสวนติดตามความเคลื่อนไหวของผู้ต้องหาอยู่แล้ว
มั่นใจว่าตำรวจจะสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีได้
ส่วนในกรณีที่สารอนุมัติหมายจับพันตำรวจโทธนบัตรประเสริฐวิทย์
รองผู้กำกับหนึ่งตำรวจปรับปรามการค้ามนุษย์
คณะพนักงานสอบสวนพบข้อมูลว่ามีส่วนร่วมกับพันตำรวจตรีปรากมวารุณประภา
แอบอ้างสถาบันเบื้องสูงหาผลประโยชน์จากการจัดทำของที่ระลึกกิจกรรมสำคัญ
ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีคำสั่งจากต้นสังกัดว่าจะให้ออกจากราชการ

โดยเป็นดุลยพินิษฐ์ของผู้บังคับบัญชาจะพิจารณา
ส่วนกระแสข่าวที่ว่ามีการออกหมายจับพลตำรวจตรีรายหนึ่ง
มีความเกี่ยวพันกับคดีติดตั้งเสาสัญญาณวิทยุบนอาคารใบหยกสอง
ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐานตามขั้นตอนนะครับ
ส่วนจะมีการออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมหรือไม่
ขึ้นอยู่กับคณะพนักงานสอบสวน
นอกจากนี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังได้กล่าวถึง

มีคำสั่งโยกย้ายข้าราชการตำรวจช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ

ผู้บังคับการกองปราบปรามถูกสั่งย้าย
เนื่องจากปล่อยประละเลยให้ผู้ใต้บังคับบัญชา
มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีหมินสถาบันเบื้องสูง
ขณะนี้ยังไม่มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ขณะที่พลตำรวจโทรอยอิงคภัยโรธ
ผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลสั่งย้ายมา
เนื่องจากจะมอบหมายภารกิจพิเศษให้